ความรักของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์เนี่ยนะคะชื่นชอบเพศไหนเป็นพิเศษ

เรื่องบางอย่างอยากรู้ต้องร้อง

คนมาจีบอะก็มีที่แบบรวยๆ
แต่หนูจะพูดเสมอว่ามันไม่ใช่เงินคุณ

คุณมาตัวต่อตัวกับเรานะ
แล้วเรามาแข่งกันว่า

จะเสนอสนองทุกอย่างที่เธอต้องการ